ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่จะบอกรักคุณแม่นะครับ
เจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่เล่นอยู่กับ
คือสถานการณ์ของเจ้าตองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการที่ไปอยู่กับ
เจ้าตัวมีโอกาสที่จะลงไปเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเล่ากันถึงเรื่องของข้อความของเจ้าตองก่อนนะครับ
เขาเองเปิดเผยว่าเขาเนี่ยรักคุณแม่สุนทรีธรรมสัจจานันท์ทุกวันแหละ
ถ้าไม่มีคุณแม่คงไม่มีกวินในวันนี้
แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้เฝ้าเสาในเกมเจลีกก็ได้มีโอกาสปรึกษาคุณแม่นะ
ซึ่งคุณแม่สุนทรีย์ก็บอกอยู่บ่อยครั้ง
บอกว่าให้สู้ให้อดทนทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง
แต่คนที่ต้องลงมือทำจริงก็คือตัวกวินเองนั่นแหละครับ
ซึ่งคุณแม่เองก็บอกให้ตัวเขาสู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ
ที่ทำให้เจ้าตองเองพยายามสู้ในการค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะครับ
กวินยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากให้ความรักกับแม่เฉพาะแค่วันที่สิบสองสิงหาคมเท่านั้น
แต่อยากจะบอกว่ารักแม่ในทุกวันนะครับ
มีโปรแกรมที่จะลงสนามในวันแม่วันนี้นะฮะ สิบสอง สิงหาคม ห้าโมงเย็นนี้แหละครับ
เดี๋ยวต้องดูผลงานวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตัวแทนของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับนำทัพมาโดยกาญจนาสังเงินสุนิสาสร้างไทยสงศิลาวันอินตะมีแล้วก็พิกุลเขื่อนเพชรนะครับ
ซึ่งทำงานที่ออฟฟิศเมืองไทยประกันภัยในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่มีโปรแกรมแข่งขันนะฮะ
เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติในฐานะอดีตผู้จัดการทีมชาบาแก้วและตอนนี้ก็เป็นเจ้านายของพวกเธอที่บริษัทนะครับ
คือกาญจนาสังเงินศูนย์หน้าพี่ใหญ่ของทัพชาบาแก้วก็กล่าวว่ามาดามแป้งเนี่ยเปรียบเสมือนคุณแม่อีกคนหนึ่ง
ที่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมแล้วแต่ก็ยังไม่ทอดทิ้งพวกเธอด้วยการมอบงานแล้วก็ให้ความมั่นคงกับอดีตลูกทีมทุกคนนะครับ
ขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปทั่วแล้วก็หลายประเทศเนี่ยยังไม่คลี่คลายครับ
ประกาศเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สอง ใน สาม นัดสุดท้ายที่แต่เดิมเนี่ยจะมีขึ้นในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ออกไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีหน้าเลยครับ